โอ้โหใครตามคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอยู่
ตั้งแต่วันก่อนเมื่อวานจนกระทั่งวันนี้นะ
วันนี้เขาไปกับตัวแทนเยาวชนและผู้ปกครอง
ไปแสดงจุดยืนที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ

เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาเยอะเหลือเกินครับ
คือความไม่ชัดเจนของกฎหมาย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการให้ออกกฎหมายให้ชัดเจนในการป้องกันไม่ให้เยาวชนเข้าถึง เพราะไปลงทุน
นายชูวิทย์ครับกับตัวแทนเยาวชนและผู้ปกครอง
ไปตัดทิ้งฮะ ตัดอะไรในต้นกัญชาเนี่ย
หลังจากตั้งโต๊ะแถลงข่าวแสดงจุดยืน
ค้านนโยบายกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทย
ระบุว่า กัญชาเป็นประเด็นที่สังคมมองข้าม
เพราะความเร่งรีบออกกฎกระทรวง
เป็นความพยายามหาเสียงของพรรคที่เสนอนโยบายนี้ ทั้งที่ควรจะถกเถียงให้ตกผลึก คุณผู้ชมครับการตั้งโต๊ะแถลงข่าววันนี้นะถ้าย้อนไปเมื่อวานนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งจะเข้ามาตรวจสอบ
กัญชาชูวิทย์บาร์ซึ่งอยู่ในโรงแรม
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นผู้มาเช่า
ไม่ใช่ของเขา ก่อนแถลงข่าวในชูวิทย์
ยังโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจะเดินหน้าปฏิบัติการเผารังหนูครับ
คุณผู้ชมแล้วก็แนบหนังสือกระทรวงคมนาคม
ที่มาแจ้งให้ตัวเขา ส่งหลักฐานกรณีรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ให้ตรวจสอบคุณชิดบอกว่าอันนี้ร้อนตัวหรือเปล่า
ขอต่อต้าน
ขอต่อต้าน ในเรื่องการสูบกัญชา
สำหรับเยาวชน สำหรับเยาวชน
กฎหมายลูกยังไม่ผ่านสภา

แล้วทำไมถึงรีบออกมาแค่กฎกระทรวง
เร่งรีบเอามาหาเสียง
มาดูปฏิกิริยาของอนุทินชาญวีรกูลครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านมีหัวโขนเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วยไง
กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์บอกว่า
ส่วนตัวเชื่อว่าที่คุณชุวิตทำแบบนี้หวังผลทางการเมือง
แล้วท่านก็ย้ำบอกว่าความนิยมของพักขึ้นอยู่กับประชาชน
ส่วนกรณีที่นายชูวิทย์มีพฤติกรรมถมน้ำลายใส่รูปทั้งคุณอนุทินและคุณเนวิน
เจ้าตัวย้ำว่าไม่ได้ให้ราคาขอใช้เวลาไปกับการทำงานดีกว่าครับ
ก็บอกแล้วไม่ให้ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงอีกเออทำงานดีกว่า เหลืออีก สามสี่ เดือนยังต้องทำงานอยู่ อันนี้ก็มองว่าเหมือนมีการเมืองอยู่เบื้องหลังในช่วงการเลือกตั้ง ก็บอกมาตลอดว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลัง แล้วก็รู้ด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังก็บอกมาหมดแล้วแต่ว่าเราก็มั่นใจตัว
เราเองครับคนผ่านมาเราก็อย่าไปชกเราก็ หนีหนีได้ก็หนีต้องไปถามคุณชูวิทย์จบยังไง ของผมจบไปจบไปตั้งนานแล้ว
ผมไม่เคยเริ่ม คุณอนุทินยังกล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยเข้าค้นบาร์กัญชาในโรงแรมของคุณชูวิทย์โดยคุณอนุทินยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้ง มีงานอื่นที่ต้องทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ไปดูปฏิกิริยา
ของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันบ้างครับ
ท่านบอกว่ากรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวและวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทย
บอกไม่เกี่ยวกับท่าน เพราะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องรักษาความเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
แต่ในส่วนของพักการเมืองนโยบายของเขาก็ไม่ไปก้าวล่วงนะครับ
ย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎิกาทุกคนต้องเป็นสุภาพบุรุษ
และมองว่านโยบายเรื่องต่างอาจเป็นเรื่องของการหาเสียงครับ
ค่ะ เรื่องของนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะคะ
ที่นักข่าวเองก็ตามนะคะเพื่อที่จะได้คำตอบ
เพราะว่าอย่างที่บอกกันนะคะเรื่องของการยุบสภานายกเองพูดบอกว่า
จะมีการยุบสภาในเดือนมีนาคมแต่ยังไม่ได้ระบุวันไง ครับ
นักข่าวก็ตามไปถามค่ะ เมื่อไม่เมื่อไม่ระบุวันนักข่าวก็ตั้งวันแล้วไปถามท่านเอง
บอก ยี่สิบเอ็ด มีนาคมใช่หรือเปล่าท่านนายกเพราะว่าเป็นวันสำคัญของท่านเป็นวันเกิด
เอาเห รอ จะใช้ฤกษ์นี้หรือไม่นะคะอะพอถามแบบนี้นายกว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ อะไรนะ อ๋อของขวัญ
ของผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง แต่พูดหมายความอย่างนั้น เมื่อไหร่
ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นักข่าวถ้าจะแยกย้ายนะคะถ้าจะแยกย้ายนะ คือนักข่าวไปเห็นเอกสารไงในมืออาจารย์วิษณุ
ว่าสิบห้ามีนาคมก็ไปถามว่า
วันธงชัยนะเนี่ยสิบห้ามีนาคมจะยุบวันนี้ไหม

มีนาคมไหมท่านวันเกิดท่านแม่
ถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะไม่ใกล้เลือกตั้งนะ

ตึงแต่ช่วงนี้ก็คงจะไม่โมโหมากหรอก
ใกล้เลือกตั้งแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที ค่ะ